คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
เราติดตามชีวิตความเป็นอยู่เรื่องราวของคุณยายสมบุญมาโดยตลอดนะฮะ
วันที่คุณยายพายเรือไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก

คือผ้าถุงแกที่นั่งอยู่คือเปียกแล้วอะค่ะ
นี่พายเข้ามาทันตรงนี้นะฮะเขาก็ช่วยกันดึงขึ้นมา
เออ ตกน้ำ
นี่ทางฝั่งคนถ่ายคลิปนี่เจ้าของตลาดนะ
ค่ะอ่าตลาดดำเนินสะดวกนะฮะที่ราชบุรี

แล้วก็เอาเรือเนี่ยไปปะไปซ่อมให้

หลังจากนั้นเราก็เลยไปดูชีวิตของคุณยายสมบุญ
อืมคุณยายสมบุญมีธนานอายุแปดสิบห้าปี

พายเรือมาเพื่อจะเอากล้วยมาขายที่ตลาด

อายุแปดสิบสามก็ยังเอาไม่อยู่นะฮะ
วันนี้ยังรั่วอยู่ต้องวิทย์น้ำอยู่ทุกวัน

เป็นเรือเก่าเรือแก่ใช้มาตั้งแต่ยายยังแบบเด็กเลยอะ
ไปที่บ้าน ก็ยังรั่วอยู่นี่เห็นไหมก็ยังต้องตักน้ำวิทย์น้ำออกอยู่
คุณยายบอกว่ายายเป็นอะไรไม่ได้เพราะยายต้องดูแลพี่สาววัยเก้าสิบเก้าปีคนนึง
บ้านอยู่ที่ดำเนินสะดวกที่ราชบุรี อยู่กันสองคนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยนี่เห็นไหมบ้าน หลังคาก็รั่ว คือบ้านก็ทรุดโทรม ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ คุณยายเนี่ยนอกจากเรื่องชีวิตความเป็นอยู่แล้วอยู่กันอย่าง
คือคนแก่สองคนอะคนหนึ่งอายุเก้าสิบห้าคนหนึ่งอายุแปดสิบห้า
แล้วคนอายุแปดสิบห้าต้องแบบคอยตัดกล้วยจากสวนเอากล้วยใส่เรือแล้วก็เอาไปขายตามตลาด
นี่ฮะมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันอยู่สองคนเนี่ยฮะไม่อย่างนั้นก็ไม่มีรายได้แล้ว
เราก็ต้องช่วยแล้วล่ะ คุณยาย วันนี้มาที่รายการเปิดปาก กับภาคภูมินะฮะได้
คุยกับผมนะทีมข่าวของเราก็ ไปรับคุณยายมาเพื่อจะมาพูดคุยกัน
มีหลานมาด้วยสองคนอีกคนทนายวรกรนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องที่ดินของคุณยายด้วย
มันมีเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับคุณยายสมบุญเนี่ย
ที่มานั่งคุยกันในวันนี้เนี่ย ก็เลยได้สอบถามกันเกี่ยวกับเรื่องเรือด้วย
เรื่องการใช้ชีวิตด้วย คุณยายบอกถ้าไม่มีเรือก็ลำบากนะ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยติดกับคลอง จะเข้าสวนนะจะไปตลาดจะไปซื้อของ ค่ะ
จะเอาของไปขายยังไงก็ต้องใช้เรือ เดี๋ยวลอง ฟังคุณยาย หน่อยนะฮะ อืม ที่ จะอยู่รอเขาไปอยู่นู่นอยุธยา
ก็ลำบากต้องไปนัดเดินก็ไม่ไหว พายรู้ ครับ
ชีวิตยายแกต้องใช้เรือตลอดครับเขา เดินไม่ไหวก็ต้องไปเรือ

เพราะฉะนั้นคือเรือของยายเนี่ยของยายสมบุญไม่ใช่แค่เอาของไปขาย
แต่มันต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ใช่ครับ
แล้ววันไหนถ้าต้องเอากล้วยไปขายที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ย
ไกลจากบ้านสองกิโลนะฮะ ไปกลับนี่พายเรือสี่กิโล
นี่กล้วยนะ ตัดมาทั้งเครือจากสวนเพื่อเอามาขาย

ถามว่าเอายายแล้วลูกหลานไปไหนกันหมดล่ะ
ที่ผมคุยกับคุณยายสมบูรณ์นะ คุณยายเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะ ค่ะ
คุณยายสมบุญนี่โสดนะ โสดนะคะ
คุณอรัชพรอายุแปดสิบห้าทุกวันนี้ต้องเรียกนางสาวสมบุญนะ
พอเรียกนางสาวคุณยายเขิน เขินใช่ไหม
ยายแก่แล้วอย่ามานางสงนางสาวเลย
ผมก็บอกอ้าวยายแหมยายยังโสดไม่แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนก็นี่แหละนางสาวนี่แหละ
คือคุณยายเนี่ยโสดส่วนพี่สาวเนี่ยที่อายุเก้าสิบเก้าที่ตอนนี้ป่วยชะลาไปไหนมาไหนไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ย
เคยแต่งงานแต่ไม่มีลูก สามีก็แยกทางไปนานแล้วไม่รู้ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง
พี่น้องคนอื่นนอกจากไปมีครอบครัวแยกย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วเนี่ยนะ
ตอนนี้ก็เสียชีวิตหมดแล้วเท่ากับว่าเหลือกันแค่สองคน
จะมีก็คือ หลาน ของลูกของพี่น้องคนอื่นที่เขาก็นานจะแวะเวียนมาดูที
เท่ากับว่าอยู่กันแค่สองคน ผมก็ถามจะอยู่ยังไง
นี่ฮะหลังคาก็รั่ว วันนี้ทางพม.

บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยไปซ่อมแซมบ้านให้เดี๋ยวพมจังหวัดจะไปช่วยดูแลให้
ส่วนเรื่องเรือท่านผู้ชมครับ หลายท่านเป็นห่วงคุณยายสมบูรณ์
คุณยายสมบูรณ์บอกต้องใช้เรือ วันที่ทางเจ้าของตลาดที่เขาช่วยขึ้นจากน้ำเอามาขึ้นฝั่งที่ตลาดก่อนอะที่เรือรั่ว
ค่ะ เขาก็ให้ช่างเนี่ยเอาเรือยายสมบูรณ์ไปปะให้นะไปซ่อมแซมให้แต่มันก็ยังรั่วอยู่เพราะว่ามันเก่าแก่ ใช้ใช้มานานมากแล้ว
คุณยายไปเห็นเรือลำหนึ่งนี่ฮะ นี่เขาเรียกว่าเรือสำปั้นนะฮะ เรือสำปั้นแบบโบราณ ต้องต่อนะ ไม่ใช่ว่าไปไปสร้างแบบสมัยใหม่ไม่ได้นะฮะต้องต่อขึ้นมาคุณยายบอกชอบลำนี้เหลือเกินอืม
เราก็ถามว่าโอ้โหยายมันใหญ่เนอะมันดูใหญ่อย่างยายพายไหวยายบอกความจริงแล้วมันมันเบาเพราะว่าด้วยหัวเรือท้ายเรือเนี่ยมันแบบมันไปกับร่องน้ำได้ดีนะ คุณยายบอกคุณยายอยากได้นะฮะ อยากได้เรือสำปั้นน่ะ แต่ถ้าไปหาซื้อที่อื่นเนี่ยมันไม่มี แล้วมันต้องไปต่อด้วยใช้เวลาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ที่ตลาดเนี่ยที่ค่ะ อา ค่ะ เจ้าของตลาดเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขามีตั้งโชว์ไว้ตรงนี้เขาไปซื้อมาอีกต่อหนึ่ง คุณยุวรรดาเจ้าของตลาดเนี่ยบอกว่าซื้อมาห้าหมื่นนะ
แต่พอทราบว่า ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราจะช่วยเหลือคุณยาย ด้วยการซื้อเรือลำนี้ทีแรกไม่อยากจะขายตกลงขายให้ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ และเราก็เลยซื้อให้กับคุณยาย ไม่อย่างนั้นคุณยายไม่มีเรือใช้ แปดสิบห้า แล้วจะให้แบบพายไปวิทน้ำไปได้ยังไง อืม ค่ะ
นี่ฮะตกลงเราซื้อแล้วนะครับมอบให้กับคุณยายเรียบร้อย ผ่านรายการเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ คุณยายมาที่กรุงเทพ
ผมก็เลย เป็นตัวแทนของทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย มอบให้กับคุณยายก่อน เอาพายมามอบให้ก่อน เพราะเรือเนี่ยเดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้าน พายเหรอคะ
ไม่รู้คุณยายจะเอากลับยังไงแล้วล่ะ พอเอาพายมาให้คุณยายคุณยายเนี่ย ดูตกใจนิดหน่อย
งงไหมคะคุณยายงงไหม งงที่ว่าเอ้าภาคภูมิทำไมเอามาแต่พายแล้วลูกแล้วเรือล่ะเออแล้วเรือยายอะให้ยายพาย เรือไม่ให้ด้วยเหรอ
บอกยายไม่ต้องห่วง เรือเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้าน แต่เอามาให้ยายเห็นว่าซื้อให้ยายแล้วนะ ยายจะได้ไม่ต้องลำบากพายไปวิทน้ำไป เดี๋ยวอันตราย อืม ค่ะ
เอาไม้พายก่อนนะคุณยายนะอ่าแต่เรือที่ไปดูวันนั้นเลย ไหวไหม ทาง ไหวไหมพายเรือลำนี้ไหวไหมลำที่ไปดูวันนั้น

สามไม่พายมาให้เลยไม่พายยังไม่นะ ยังไม่ได้เรือยัง ยังไม่ได้เรือยายบอกยังไม่ได้เรือเรืออยู่ไหนอยู่ยายอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรือได้แน่เดี๋ยวเอาไปให้ถึงบ้านเลย ว่าเอามันในสตูไม่ไหวจริงๆ

คุณยายสมบูรณ์ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะเป็นกำลังใจให้ขอให้อายุยืนยาวแบบเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคุณยาย
ฉันทำไม่ไหวแค่นี้ก็แย่แล้ว
เอานะพายเรือได้ขนาดนี้

ใช่แล้วคุณยายก็ต้องดูแลพี่สาวอีก
ใช่ เรือสัมปั้นลำที่เราซื้อให้กับคุณยายนะครับ
เป็นเรือสัมปั้นแปดศอกยาวสี่เมตรกว้างแปดสิบเก้าเซนติเมตร
ท้องเรือเคลือบไฟเบอร์เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวรั่วไม่ต้องกลัวซึม
คือเจ้าของเนี่ยเขาตั้งชื่อเรือว่าดำเนิน ดำ
เพราะคนต่อเรือเนี่ยเป็นชาวดำเนินสะดวก
เป็นช่างมือหนึ่งในการต่อเรือสัมปั้นที่ดำเนินสะดวกเลย
นี่นะฮะพายง่ายหัวเรือนี่เรียวไม่กินน้ำลึกไม่กินแรง
เรียกว่าคุณยายพายได้สบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ค่ะ
ทีนี้มันมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะคุณรัชพร อะไรคะ
คือเราถามคุณยายว่ายายยายเป็นห่วงหรือกังวลเรื่องอะไรที่สุด
เรื่องบ้านหรือเปล่าที่ว่า โอ้โหรั่ว ผุพังเรื่องเรือที่เรือรั่วต้องคอยวิทน้ำ ค่ะ เออ
เรื่องความเป็นอยู่ทำมาหากินโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า
ยายบอกไม่ใช่ ที่ดิน เรื่องอะไรคะ
อ่าที่คุณยายบอกมีเงินแต่ว่าก็ถ่ายเอาเอาออกมาไม่ได้ใช่ไหม
ผมถามไล่แล้วคือเป็นอย่างนี้หลานชายกับหลานเขยก็มาด้วยไล่ให้ฟัง
ทนายวรกรก็มาให้คำปรึกษา ที่ดินตรงเนี้ยบ้านหลังนี้นะ ค่ะ
ตั้งแต่แบบรุ่นบรรพบุรุษของคุณยายเลยนะ ตั้งแต่สมัยรห้า ค่ะ
เป็นบ้านทรงไทย อยู่ในเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยสิบสองไร่
คุณยายมีพี่น้องเจ็ดคน พอพ่อกับแม่ตายไปเนี่ย ค่ะ
แน่นอนว่าในสิบสองไร่แล้วก็รวมทั้งตัวบ้านด้วยเนี่ย
มันก็จะต้องเป็นสมบัติร่วมของพี่น้องเจ็ดคน
ใช่ก็ต้องแบ่งกันให้เท่าเทียมกันอะ
คือปัญหามันมีอย่างนี้ฮะ ตอนที่อยู่บ้านหลังนี้เหลือกันแค่สามคน
คือคุณยายชะมดอายุเก้าสิบเก้านะเป็นพี่สาว คนคนโตสุดเลย
แล้วก็มีคุณตางิ้ม คุณตางิ้มนี่เป็นน้องของคุณยายชะมด
แล้วก็เป็นพี่ของคุณยายสมบูรณ์ อยู่กันสามคนพี่น้อง
นะเพราะว่าคุณยายชะมดที่นอนอยู่เนี่ยเก้าสิบเก้าเนี่ย
แกเคยแต่งงานแล้วแกเลิกกับสามีไป นี่คุณตังงิ้ม ค่ะ อา
เพิ่งเสียไปเมื่อหลายปีก่อนค่ะนะฮะ เพิ่งเพิ่งเสียเมษานี้ อ่าเมษานี้ฮะขออภัย
เพิ่งเสียไปแล้วก็คุณยายสมบุญเนี่ย แกโสด
คุณตังงิ้มเนี่ยแกมีลูกแต่เลิกกับเมียไปนะแกมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อปีสองห้า
ตอนนั้นสามคนพี่น้องที่อยู่บ้านหลังเนี้ย
ส่วนพี่น้องคนอื่นเขาแต่งงานแยกครอบครัวไป ค่ะ
คุณตังยิ้มแกจะแต่งลูกชาย ไม่มีเงิน
ก็เลยเอาที่เนี่ยไปจำนอง ค่ะ อ่าไปจำนองกับคนคนหนึ่งในพื้นที่
เงินสองแสนบาท เมื่อปีสองห้าสี่แปดนะ ค่ะ
เพื่อจะแต่งลูกชาย ก็แต่งงแต่งงานอะไรเรียบร้อยไป
เวลาผ่านมาอีกแป๊บนึง กะว่าจะไปถ่ายถอนคืน ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกว่าเขามีคนมาช่วยถ่ายถอนให้ไปแล้ว
ซึ่งคนคนนั้นเนี่ย มันมีปัญหากันอยู่นะขณะนี้
ปีสี่แปดนะบุคคลคนนั้นเนี่ยอันนี้ที่ทางหลานเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
คุณยายก็ยืนยันนะ เขาไปหาคนที่รับจำนอง
แล้วก็เอาเงินไปให้เขาแล้วก็เอาโฉนดมา
แล้วก็มาบอกกับคุณยาย และคุณตาสามพี่น้อง
โฉนดอยู่นี่แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะคืนให้
ทั้งสามพี่น้องนี้ก็ถามว่าเอ้า แล้วไปจำนองเขามาไม่ต้องเอาเงินไปให้เขาเหรอ

คนคนนี้บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใช้เงิน
รู้ไหมที่ผืนนี้ เดี๋ยวเขาจะมีการเวียนคืนหน่อยนึงถนนตัดผ่าน
แล้วจะได้เงินตรงนี้มาจะได้เอาไปให้เขาแต่ว่าไปที่กรมที่ดินกันหน่อย
ที่สำนักงานที่ดินของราชบุรี เขาก็พาคุณยายสามคนเนี่ย
ไปเซ็นชื่อ ไปเซ็นชื่อ โอ้โ ห
ส่วนคุณยายชะมดคนอายุเก้าสิบเก้าตอนนั้นพิมพ์ลายนิ้วมือ ค่ะ
มารู้ตอนหลังมารู้อีกทีปีหกสาม เพราะไม่ได้โฉนดสักที ว่า
ทำไมยังไงหลานชายก็เสียชีวิตไปแล้วขายฮะ หลอกใช่ไหม
ที่ไปเซ็นเนี่ยคือขายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลอกไม่หลอกนะ
แต่ว่าข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ค่ะอ่าคุณยายก็เลยเนี่ยฮะ
บอกสิ่งที่อยากได้คืนที่สุดนะขณะนี้คืออยากได้ที่ดินคืน
เพราะไม่ได้ตั้งใจขายไม่รู้จริงว่าเขาให้ไปเซ็นเพื่อขาย
ค่ะ กลายเป็นว่าสิบสองไร่เนี่ยมีพี่น้องสามคนที่ไปเซ็นเนี่ย
ที่ก็เลยไปเป็นของเขาหกไร่ตามสัดส่วนของสามคนนี้
อ่า วันนี้ทนายวรกรบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์มันนานมากแล้ว
มันเป็นหลักฐานเรื่องเรื่องที่ดินอะไรชัดเจนไปแล้วอะ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ให้คุณยายไปหาไปพบแล้วก็ให้ช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้ดีกว่า
ว่าทางคนที่เขามีโฉนดอยู่หกไร่ที่แบ่งไปตรงนั้นเนี่ย
เขาจะยอมคืนไหมหรือคืนด้วยเงินเท่าไหร่ซื้อคืนอะไรยังไง
มาช่วยดูแลตรงนี้ให้กับคุณยายสมบุญหน่อย
อ่า เพราะคุณยายสมบูรณ์บอก เคยเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือบิ๊กป้อม
อ๋อเหรอคะ อ่าเพราะว่าท่านดูแลเรื่องของที่ดินที่ทำกินอะไรพวกนี้อยู่
ค่ะ อืม แต่จดหมายมันไม่ถึง บิ๊กป้อมมาทราบเรื่องตอนเนี้ย
หลังจากมีข่าวทางไทยรัฐทีวีใช่ไหมค่ะบิ๊กป้อมก็พลเอกประวิทย์ท่านก็ให้
ให้ทีมงานสอบถามมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอ้ยมันเป็นยังไง
ที่ดงที่ดินเราก็ส่งข้อมูลให้ไปแล้วตอนนี้ก็ทราบเรื่องกันแล้ว
อะก็หวังว่าจะมีทางออกนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งต้องการชี้แจงอะไรอะว่าเรื่องราวเป็นยังไงบอกเราได้นะ มันจะได้ฟังความทั้งสองข้างข้างด้วย ว่าเอ้ยตกลงเฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ได้มี การหลอกอะไรกันแต่เป็นความเข้าใจแบบไหนหรือมันเกิดเหตุการณ์ยังไงจะได้เข้าใจตรงกัน เออ ใช่จะได้ได้ข้อความทั้งหมดรอบด้านกันนะคะ